คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้มีหน่วยงานรวมทั้งสถาบันการศึกษา
เขามีการจัดกิจกรรมเพื่อวางรากฐานให้กับนักศึกษา
เรียนรู้การเป็นสตาร์ทอัพยุคใหม่นะครับ
เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ตลาดธุรกิจดิจิทัล
แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ของตลาดเขาทำอย่างไร

ติดตามพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรหมพันใจครับ เมื่อเราไม่สบายเราสามารถระบุอาการที่เกิดขึ้นผ่านแอปพลิเคชัน Health Hub โดยแอปจะคัดกรองโรคเบื้องต้น ให้เราสามารถวิเคราะห์โรคได้ด้วยตัวเองค่ะ Health Hub เป็นแอปพลิเคชันด้านการแพทย์ที่นักศึกษากลุ่มมาโน จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพัฒนาขึ้น จากการร่วมกิจกรรม Tech Startup Club Hackathon
และหวังต่อยอดเป็น partner กับโรงพยาบาล อนาคตนะครับเราจะติดต่อกับโรงพยาบาลเพื่อลด ความอัดความหนาแน่นของคนไข้ภายในโรงพยาบาลนะครับ ก็คือจากเดิมที่เราจะต้องไปเข้าถึงเวชระเบียนเพื่อที่ลงทะเบียนว่า เรามีประวัติอย่างนี้ความสูงน้ำหนัก แทนที่เราจะทำอย่างนั้นเรากลายเป็นว่าเรา
เข้าไปปุ๊บเราส่งหน้าที่เป็นแอปพลิเคชันนี้อาจจะให้สแกนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะใช้เวลาสั้นลงแล้วทำให้การจัดการของโรงพยาบาลดีขึ้น
แม้ว่าจะเป็นต้นแบบแต่แอปพลิเคชันนี้
มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง
เช่นเดียวกับอีกสี่กลุ่มที่มีแนวคิดจากปัญหาใกล้ตัว
ไม้ม็อบทำความสะอาดแบบอัจฉริยะ
ต้องบอกว่ามีแววแทบทุกทีมเลยนะคะ
ก็คือแต่ละทีมเนี่ยอาจจะต้องไปทำงานเพิ่มมากหรือน้อย

แต่ต้องบอกว่าส่วนที่ต้องบอกว่าประทับใจแล้วกัน
ก็คือว่าจากวันแรกที่เราจับเขามาเนี่ย
ทุกคนก็ยังงงว่าไม่มีไอเดียอะไรเลย
จนกระทั่งเราให้เวลาเขาประมาณแค่ สามสี่ ชั่วโมงค่ะ
เขาก็เริ่มตกผลึกออกมาเป็นไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งอาจจะยังเป็นแบบไอเดียเริ่มต้น

จนมาถึงวันสุดท้ายเนี่ย
ก็โอ้โหตกใจนิดนึงนะคะว่า

ภายในแบบสองคืนแค่นั้นเอง
โดยทั้ง ห้า ทีมได้เข้าร่วมปูรากฐานการเป็นสตาร์ทอัพในยุค สี่จุดศูนย์
เพื่อเป็นกำลังคนยุคใหม่ทางด้านดิจิทัล
มายกระดับ Startup Ecosystem ในประเทศไทย
และนักศึกษาสามารถผันตัวเป็นผู้ประกอบการ
ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคตด้วยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน